แต่พูดถึงงูเงี้ยเขี้ยวขอแล้วเราก็หลายคนบอกมันมา
ทีไรก็อาจจะให้โชคก็ได้
อย่างเจ้าของสวนผลไม้ที่จังหวัดตราดนะคะรวมไปถึงเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์เขาบอกว่า
งูบุกมาบ้านแบบนี้ยิ้มรับทรัพย์รับโชคเลยค่ะ
มาค่ะมาที่บริเวณนี้นะคะก็คือ
เขาเรียกว่ามันเป็นทางขึ้นลงไฟฟ้าบ่อไร่
อยู่ที่ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยจังหวัดตราดค่ะ เห็นแล้ว
นี่ไงตัวเท่านี้แหละ ตัวจิ๋ว เอาจิ๋วเหรอ
แต่มาแบบนี้แล้วคุณพันทิพย์แสงสุขเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์
บอกว่าโอ้โห มาแบบนี้ก็โอเคนะ
เพราะอะไรคะบอกว่าตอนนั้นตั้งร้านอยู่กำลังแบบขายของในงานงานผลไม้ของดีบ่อไร่
เปิดร้านอยู่ช่วงเที่ยงเห็นงูค่ะงูตัวนี้คืองูกระปะนะ
มีพิษร้ายแรงค่ะ เป็นงูมี พิษนะมันนอนขดอยู่บริเวณเสาเต็นท์เออ อันตรายนะ
พี่เขาทำไงไล่มันลงรูไปเลยค่ะแต่ไล่ยังไงก็ไม่ยอมไป
เห็นตั้งแต่เที่ยงไล่จนถึงสามทุ่ม อุ้ยโอ้โหไล่ตั้งแต่เที่ยง
เพราะมันคืออะไรรู้ไหม งูกลับป่ะหรือไม่กลับดี อะไร
เอ้ยมันงูกับปากกับป๊ะกับป๊ะไม่มี
มันไม่ใช่ งูกระปะนี่แหละแต่มันก็ไม่กลับนะคะ
มันก็อยู่ตรงนั้นอยู่บริเวณปากท่อน้ำอยู่ใกล้ร้าน
แต่ก็ยังโชคดีอย่างคือมันไม่ได้ทำร้ายใครค่ะคุณ
เธอก็เลยไม่รู้จะทำยังไงแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้ว
โทรเรียกกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดดีกว่า
กู้ภัยมาถึงจับได้ง่ายดายรวดเร็วแบบนี้
คุณพันทิพย์บอกกับทีมข่าวว่าคิดเลยนะว่า
การมาของงูกระปะครั้งนี้ก็กะละว่าจะได้โชคจากงู
เพราะว่าเวลาไปขายของออกร้านตามงานที่ไหน
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นี่เป็นครั้งแรกนะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการดีที่งูมา
น่าจะให้โชคให้ลาบล่ะค่ะ ตกลงกลับป่ะ อ๋อ กลับป่ะ กลับแล้ว กลับป่า